มาดูเหตุการณ์กรรมติดรถเก๋งกันหน่อย
กรรมติดรถเก่งค่ะมันมาไวจริงนะคุณผู้ชม

ขับรถเก่งมาแล้วภายในรถ
บรรทุกกัญชามาสักประมาณมูลค่ากว่าสองล้านบาท

พอเห็นตำรวจทำไงคะหนีเลยค่ะหนีไปไกลกว่าสิบสองกิโลเมตร
สุดท้ายแล้วที่บอกว่ากรรมติดรถเก่งเพราะว่ารถตัวเองนั่นแหละไปเสียหลัก
ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทางทำให้ตำรวจรวบตัวได้ทันควันแบบนี้ค่ะ

ทำไมวงกลมสีแดงมีรถสองคัน บอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ
ขบวนการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามากันสองคันนะ
คันหนึ่งเป็นสีบรอนเงินเห็นไหมคันหนึ่งเป็นสีขาว
ปรากฏว่าคันสีขาวค่ะพอเห็นท่าไม่ดี
คันสีบรอนเงินเนี่ยถูกตำรวจรวบตัวได้หลังจากที่ไปประสบอุบัติเหตุ
คันสีขาวหนีไปได้อย่างลอยนวลตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร
หนีไปก่อนแต่จะไม่ปล่อยให้เธอลอยนวลนะคะ
เดี๋ยวตามขยายผลต่ออย่างแน่นอนค่ะแล้วสุดท้ายแล้วเห็นไหมครับ
สุดท้ายแล้วถูกรวบตัวไว้ได้นะคะผู้ชายเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะ
เนี่ยเขาหนีการจับกลุ่มของตำรวจจากบริเวณกิโลเมตรที่เจ็ดสิบห้าตำบลหนองสาหร่าย
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาแล้วหนีมาไกลกว่าสิบสองกิโลเมตรนะ
เห็นไหมคะสุดท้ายแล้วโดนรวบตัวได้แบบนี้
แล้วรถตัวเองนั่นแหละไปเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้ากลางถนนนะคะ
ก็ทำให้ตำรวจรวบตัวได้ทราบชื่อต่อมาก็คือชื่อว่านายเด่น
ใส่เสื้อสีเหลืองนามสกุลมาสเหลืองด้วยอายุสี่สิบปีพื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แล้วตำรวจไปตรวจค้นภายในรถนะคะพบกัญชาแปดห่อห่อละห้าสิบแท่ง
น้ำหนักแท่งละหนึ่งกิโลกรัมรวมทั้งหมดสี่ร้อยกิโลกรัม
มูลค่ากว่าสองล้านบาทค่ะคุณผู้ชมพันตำรวจโทวิษณุคำโนนม่วง
เป็นสารวัตรตำรวจทางหลวงนครราชศรีมาบอกว่า
คือรถคันดังกล่าวเป็นรถต้องสงสัยที่ทางตำรวจเขารู้แล้วแหละ
ว่าเป็นรถขนยาเสพติดแล้วเขาเฝ้าติดตามมานานแล้ว
พอพบว่าขับมาในพื้นที่ก็เลยมีการร่วมกับตำรวจทางหลวง
จับกลุ่มออกตรวจตราตรวจสอบแต่พอเรียกยศคันรถคันนี้
รถคันนี้ไม่ยอมหยุดค่ะก็เลยพยายามที่จะไล่ติดตามจับกลุ่มนะคะ
ทีนี้ผู้ต้องหาสารภาพบอกว่า
รับจ้างขนยามาจากอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล
ให้นำมาส่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ด้วยค่าจ้าง สี่ถึงห้าหมื่น บาท
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะผู้ต้องหารายนี้
พอไปตรวจสอบประวัตินะเสื้อเหลืองคนนี้

เคยถูกจำคุกคดียาเสพติดมาสามปีกับเก้าเดือน

พอพ้นโทษออกมาเมื่อต้นปีเนี่ย
ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สดร้อนแล้วก็มาทำอีกค่ะ
สุดท้ายกลับไปอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ
ส่วนรถอีกคันหนึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องพยายามที่จะ
ไปตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มมาให้ได้ด้วยนะคะ
ต้องมีการขยายผลต่อสำหรับรายใหญ่นะ
อันนี้รายย่อยนะประสิวประสร้อยใช่ไหมคะ